ยุคนี้ใครก็บ่นอุบกันแหละว่าน้ำมันแพง
แต่มันก็ไม่ใช่ช่องทางในการที่คุณจะไปขโมยของเนาะ
เจ้าของร้านชำบอกว่าสุดปวดใจเลยค่ะ

เอาขนมที่หมดอายุยังเอาไป แล้วไม่พอคือมาติดกันสามวัน รวดฮะ ครับ
เขาก็วางแผนซ้อนที่จะจับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูก่อนค่ะ

นั่นคือเสียงของเจ้าของร้าน
แล้วเขาพยายามจะส่งเสียงก่อนเพื่อขู่
ให้รู้ว่ามีคนรู้มีคนเห็นนะ

เอื้อมดูก่อนมีใครอยู่ไม่มีใครอยู่แต่หารู้ไหมมันมีกล้องวงจรปิดอยู่ในร้านนะคะ
นี่เกิดในตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ

เปิดผ้าม่าเอื้อมมือหยิบขวดน้ำมันเบนซินไปสองขวด
แล้วก็หยิบเพิ่มต่ออีกกลายเป็นเอาไปทั้งหมดสี่ขวด
แล้วอันนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกนะคะวันที่แปดกันยายนตอนประมาณเที่ยง
พอเที่ยงคืนเที่ยงคืนค่ะเวลาช่วงเที่ยงคืนตอนกลางคืน
วันที่เก้าเวลาเดียวกันเลยแหมเอาเวลาเดียวกันแล้วมาก่อเหตุ
วันที่สิบก็ก่อเหตุเช่นเดียวกันค่ะ
วันที่สิบเนี่ยเขาบอกว่ามีเพื่อนร่วมแก๊งมาด้วยนะคะ
วันที่เก้าก็มากันอีกกลายเป็นว่าได้ข้าวของไปเนี่ย
โอ้โหน้ำมันเนี่ยหลายขวดเลยซึ่งเขาก็ได้รับความเสียหายนะคะ
เจ้าของร้านทีนี้คุณผู้ชมคะคือทางด้านของคุณผู้เสียหายนะคะ
ที่เป็นเจ้าของร้านคุณชนะพงโรธวัฒนธนากิจค่ะ
อายุ สามสิบสาม ปีบอกว่าเขาเห็นขวดน้ำมันหายไป
เลยตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดดู
เห็นคนร้ายเนี่ยขโมยน้ำมันขวดไปสองวันติดค่ะ
หยิบเอาขนมหมดอายุขึ้นราไปอีกต่างหาก
วางแผนซุ่มดูพฤติกรรมของคนก่อเหตุอยู่ร้านอาหารตามสั่งฝั่งตรงข้าม
พอเห็นกลุ่มคนก่อเหตุก็เลยลงมือวิ่งเข้าไปเลย
รวบตัวเอาไว้ได้ยกแก๊งเลยนะคะ

ตำรวจสภคลองกิวค่ะดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน

แล้วก็ปรากฏว่าผู้ต้องหาชายเนี่ยสองคน
คือนายธนพลอินยักษ์อายุสิบเก้าปีจริงอายุยังน้อยอยู่เลยนะ
แล้วก็เป็นคนก่อเหตุตามกล้องวงจรปิด
อีกคนนึงคือนายอำพลค่ะและอีกคนนึงก็เป็นแฟนสาวของนายธนพล

วันแรกตามกล้องเนี่ยวันที่แปดกันยายน
เขาก่อนจะมาก่อเหตุขโมยน้ำมัน
จักรยานยนต์เมื่อสักครู่ที่เห็นคือ
เขาไปขโมยมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านมาก่อน

ก่อนจะหลบหนีแล้วมาขี่มอเตอร์ไซค์

ดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยนะคะ